ไปที่จังหวัดชายภูมิคุณผู้ชมครับลูกเลี้ยงอายุสามสิบเก้าปีเสพยาบ้าแล้วหลอน
หลอนแล้วคลั่งตามท้องเรื่องเลยเอาไม้หน้าสาม ตีแม่เลี้ยงเสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ลากร่างของแม่เลี้ยงเนี่ยไปทิ้งในสระน้ำโอ้เขาหากันให้ทั่ว
ชุดสืบสวนสพแก้งเคราะห์ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็กู้ชีพกู้ภัย
อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิครับ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นเนี่ยคุณผู้ชมนี่ในครัว
ไปพบนางสุดใจวงหารอายุหกสิบสามท่านเสียชีวิตซะแล้ว
แล้วลากร่างมานี่ฮะมาทิ้งตรงนี้นะครับสระน้ำหลังบ้าน
ถูกตีด้วยไม้หน้าสามที่ไทยทอยที่หน้าผาก
รอยเลือดในหยดเป็นทางครับอยู่ในครัวแล้วก็ออกมาทางข้างบ้าน
มาจบตรงนี้ขอบสระน้ำนะครับซึ่งเป็นจุดที่พบศพ
นายวิจิตแสนเสาอายุหกสิบเก้าเล่าบอกว่าเขามีลูกสี่คนนะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นภรรยาอยู่กินกันมาสิบปี
ที่ผ่านมาก็รักแล้วก็ดูแลลูกชายทั้งสี่คนเป็นอย่างดีครับ
ตอนเกิดเหตุคาดว่าช่วงเช้ามืดสุดใจเนี่ย
เมียเนี่ยนะน่าจะมานึ่งข้าวเหนียวแล้วอาคมแสนสาวอายุ๓๙
ลูกชายคนเล็กเนี่ยน่าจะหลอนยาแล้วเอาไม้หน้าสามมาทุบตีแม่เลี้ยงครับ
คือตอนเช้าเขาไม่เห็นภรรยาก็ใจไม่ดีแล้วนะ
เข้าไปในห้องครัวข้าวของกระจัดกระจายแล้วมีเลือดด้วย
เลยตะโกนเรียกลูกชายคนโตเฮ้ยมาช่วยกันหาหาแม่หน่อย
แล้วก็ไปเจอศพอยู่ในสระน้ำครับ มันจะแลนมาใส่ขาผมอีกผมก็มึงมาลูกกูอีกข้อขาดเพื่อผมวางที่เอาไปดูน้ำอีกมันแลนหนีทันซื้อหมดเศร้าเนี่ยผมวางที่พอดี ไอ้นี่ก็เลยมาหาได้ป่ะน่ะบักไอ้ลูกไส้ไอ้ซักน่ะมาหาเบิ้งไปไปเห็นแม่อยู่ในน้ำป่ะก็เห็นเลยหลายเที่ยแล้วผมบอกก็
นี่ครับนายอาคมก็ถูกตำรวจจับได้นะครับ
แล้วก็พาตัวไปสอบสวนเขายอมรับว่าเขาก่อเหตุจริง
ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้เสียชีวิตนะครับ